จากมนุษย์แม่ผ่านไปคุณผู้ชมคะมาดูกันต่อปกติเนี่ยคุณเคยได้ยินกันไหม
มนุษย์ป้ามนุษย์ลุงคำนี้ในโซเชียลเขาใช้เรียกกันสำหรับคนที่อายุ
เยอะหน่อยแล้วก็ไม่สนโลกเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักนี่จะพาคุณผู้ชมไปดูมนุษย์ลุง
คนนี้ค่ะเขาขึ้นรถเมย์เลยป้ายกดกรีงปุ๊บ
อยากจะลงตรงนี้รถเมย์มันเลยไปหน่อยไม่
พอใจตบคนขับซะเลยนี่เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โอ้โหแบ็คแฮนด์เขาเต็มปาบด้วยคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกเลยว่าเราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนรถเมย์สาย ยี่สิบหก ค่ะ
สองทุ่มครึ่งคนบนรถก็เบาบางแต่มีคนอยู่นะ
สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองไอ้ภาพเนี้ย
มันได้มาจากกล้องวงจรปิดในรถคุณผู้ชม
คือจะเห็นว่าคุณลุงท่านเนี่ยแกกำลังจะลงจากรถ
แล้วก็เดินไปกดกริ่งเพื่อจะลงแต่ปรากฏว่าอาจจะลุกช้าไปหน่อย
หรืออะไรก็แล้วแต่แหละมันเลยป้ายคุณผู้ชม
ไม่พอใจค่ะเดินปรีไปเลยไปต่อว่าคนขับนะคะ
ที่กำลังขับรถอยู่นะสักพักเนี่ยตามภาพเลย
ก็ตบเข้าไปที่หน้าคนขับอย่างแรงค่ะแต่แหม
คนขับไม่ได้ตอบโต้อะไรนะคะได้แต่ปัดป้อง
สักพักหนึ่งค่ะคนขับก็ขับรถเข้าไปจอดริมทาง
เพื่อความปลอดภัยในขณะที่นี่คุณพี่กระเป๋ารถเมย์นะคะ
วิ่งเข้ามาห้ามคุณลุงนะฮะแต่เอาจริงหลายคนบอกว่าโชคยังดีนะลุง
ที่ลุงเจอคนขับที่ใจเย็นแบบนี้รวมไปถึงคนขับคนนี้
ดีมากเลยมีสติเพราะว่าอะไรบนรถไม่ได้มีแค่เขากับคุณลุงนะ
มันมีผู้โดยสารคนอื่นๆอีกด้วยค่ะคนที่โพสต์คลิปนี้เอาไว้ระบุว่า
ลุงเนี่ยกดเลยป้ายเองแล้วนะยังมาทำร้ายคนขับอีกแบบนี้ไม่โอเคเลย
ชาวเน็ตหลายคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะบอกว่าให้คนขับนี่นะคะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเอาผิดคุณลุงท่านนี้ด้วยนะคะ
บางคนก็ชื่นชมอย่างที่บอกไปว่าคนขับมีสติดีมากที่ไม่ตอบโต้เพราะว่าอะไร
กำลังขับรถอยู่ถ้าเกิดว่าหันไปตอบโต้ลุกขึ้นไปต่อยด้วยหรืออะไรอย่างนี้
จับพวงมาลัยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ได้นะคะ
แต่ว่าบางคนแซวหนักเหมือนกันนะบอกว่าดีนะที่ลุงเจอเนี่ยสาย๒๖
ถ้าลุงไปเจอสายแปดเข้าแล้วก็ลุงแบ็คแฮนด์เขาอาจจะโฟร์แฮนด์กลับก็

ระวังโดนข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ